คุณผู้ชมติดตามเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ
ชาวเน็ตแล้วก็ชาวกระบี่เขาบอกว่า
อาจจะถูกกาละแต่มันผิดเทศะหรือเปล่า
เทศะที่แปลว่าสถานที่รถมอเตอร์ไซค์ที่เขาแข่งแบบวิบากอะค่ะ
อะไรแบบนี้นะคะไปแข่งกันในถ้ำ
แล้วในถ้ำเนี่ยถูกกรมศิลปากร ขึ้นทะเบียนให้เป็นโบราณสถาน

คุณคะ ชาวกระบี่เขาไม่สบายใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ถ่ายคลิปมาให้เราได้เห็นกันแบบนี้ค่ะ
นไปนั่นเลยเอาไปเลยเอาปักไว้กับปัดครับ แล้วก็ปั่นให้เรา ปัดปัดปัดให้ร้อนไปเลยนี่ เอาปัดเปิด
ดูจากชุดแล้วมันคือการแข่งขันเนอะ

ปัดเลย พังหมดเลย เออ
แล้วคนน่าจะเป็นคนในพื้นที่แหละ
หรือเปล่านะ ที่คอยบอก ใครเป็นคนให้จับ
เนี่ยคุณเห็นไหมคุณตั้งคำถามเหมือนคนที่เขาถ่ายคลิปมานะฮะ
คือในคลิปวีดีโอเนี่ยคุณผู้ชมเห็นนะครับ
เขาใช้ถ้ำเป็นสนามแข่งขันแล้วก็มีคนทำหน้าที่บอกเส้นทาง
แล้วก็วิธีการที่จะขี่ให้ผ่านก้อนหินใหญ่ๆไปนะคะคลิปนี้ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก คนหนึ่งเนี่ยนำมาโพสต์แล้วก็ถูกแชร์ต่อ
เป็นการจัดกิจกรรมแข่งรถวิบาก
ที่มีเส้นทางผ่านถ้ำโต๊ะหลวง
ในตำบลคลองหินอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่

กรมศิลปากรขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถาน

จัดอยู่ในลำดับที่ สามสิบห้า ของโบราณสถานในอำเภออ่าวลึกของจังหวัดกระบี่
เนื่องจากเป็นแหล่งพบภาพเขียนสีโบราณ

ปรากฏออกไปทำให้คนในจังหวัดกระบี่
เขาไม่พอใจเป็นอย่างมากตั้งคำถามตัวโตเลยว่า
เหมาะสมหรือไม่ถูกสถานที่หรือเปล่า
ที่คุณใช้โบราณสถานเป็นสนามแข่งรถ
แล้วใครใครเป็นคนอนุญาตให้คุณมาจัดแข่งรถแบบนี้
ถ้าไม่มีการขออนุญาตหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ต้องเข้าไปดำเนินการตามกฎหมายอย่างเฉียบขาด
เพื่อไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกในอนาคตค่ะ

ถึงแม้ขออนุญาตก็ต้องตั้งคณะกรรมการสอบคนอนุญาตแหละครับ
นั่นน่ะสิฮะ ไม่น่าจะให้จัดได้นะ นะ เหตุการณ์แบบนี้ฮะ